คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะหลังจากที่มันมีภาพปรากฏนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดของโรงเรียนแห่งหนึ่งเขามีสระน้ำขนาดใหญ่
น้องเนี่ยอายุเพียงแค่ห้าขวบนะคะอยู่ชั้นอนุบาลสอง
เดินแยกออกจากกลุ่มเพื่อนที่เข้าแถวกันอยู่แล้วตกลงไปในสระน้ำ
จนทำให้น้องเสียชีวิตล่าสุดคุณผู้ชมคะโรงเรียนเนี่ย
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ยืนยันจะแสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่
นี่เป็นภาพที่ปรากฏออกไปแล้วก็เห็นได้ชัดทุกภาพเลย
กิริยาบทของน้องที่น้องเดินมาแล้วก็มาถึงตรงบริเวณสระน้ำตรงนี้
อำเภอบ้านไผ่ที่จังหวัดขอนแก่นเดินไปริมสระว่ายน้ำ
แล้วกล้าพลาดพัดตกลงไป ลักษณะเหมือนน้องจะนั่งขอบ
ขอบสระว่ายน้ำแล้วก็พลัดตกลงไป ใช่ใช่ค่ะจริงๆน้องเนี่ยพยายามช่วยเหลือตัวเองอยู่ด้วยนะคะ
เป็นเวลานานกว่าเกือบสิบสี่นาที

น้องก็ยังเล็กลึกถึงหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตร
สุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีใครไปช่วยน้องได้ทันน้องเสียชีวิต
แต่มีคนคนขับรถของโรงเรียนไปพบน้อง

ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
เย็นวันเดียวกันค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
คุณชาญชัยสอนศรีวิชัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนะคะตรวจสอบเรื่องนี้
มีคณะผู้บริหารโรงเรียนพาไปดูจุดที่น้องเนี่ย
เดินเข้าไปตรงบริเวณสระว่ายน้ำ
ว่าเดินหลุดจากตรงนั้นเข้าไปได้ยังไง
มันมีประตูมีอะไรกั้นบริเวณสระว่ายน้ำหรือไม่
ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยคุณสโรชินสุวิสุทธิ์บอกว่า
เสียใจน้อมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
โรงเรียนเปิดมานานถึงหกสิบหกปี
ไม่เคยเกิดเหตุร้ายอะไรเลย
วันเกิดเหตุครูประจำชั้นก็ยืนอยู่ตรงหน้าประตู

แต่น้องเนี่ยเดินแยกออกมาจากกลุ่มเพื่อน
แล้วครูบอกว่าตรงนั้นเนี่ยตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาของวันสอบกลางภาค
ก็สระว่ายน้ำเนี่ยคือ
เขาบอกไม่ได้ใช้สระมีการปิดล็อกเอาไว้
จริงมันอยู่ในช่วงของการปรับปรุงการซ่อมรั้วใหม่ด้วยนะ
ก็ไม่คาดคิดจริงว่าน้องเนี่ยจะเดินเล็ดลอดเข้าไปตรงบริเวณนั้น
ผู้บริหารโรงเรียนย้ำว่าจะเยียวยาครอบครัวของน้องทุกกรณี
แล้วก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานศพอย่างเต็มที่ค่ะ

พันคนที่อยู่ในโรงเรียนเราเนี่ยเป็นลูกหลานของเรา
แล้วเราก็เปิดมาปีนี้เข้าปีที่หกสิบ

ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็เสียใจแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น

เราก็จะขอดูแลอย่างเต็มที่
แล้วก็สุดความสามารถของที่โรงเรียนจะทำได้

ส่วนบรรยากาศในงานศพนะคะของน้องพีชเนี่ยก็แน่นอนแหละ
ครอบครัวนะคะยังอยู่ในความโศกเศร้า
ขณะที่ทางด้านของนายอาคมและนางทิติยา
พาพ่อและแม่ของน้องพีชที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
กลับมาหลังจากได้รู้ข่าวเศร้าของลูกนะคะก็
พ่อและแม่ก็พูดสั้นว่ายังไม่พร้อมที่จะสัมภาษณ์อะไร

ก็ไปรับศพของน้องมาจากโรงพยาบาลบ้านไผ่เสียใจมาก
ก็นำศพของน้องมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรเท่าไหร่นะคะ
ทุกคนยังทำใจไม่ได้แล้วก็ยังไม่อยากจะพูดถึง
ในส่วนของโรงเรียนเองก็มีการเดินทางมาร่วมงานสวดอภิธรรมศพ

ครอบครัวก็จะมีการพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเดี๋ยวจะเอายังไงต่อไปค่ะ